ลูกค้าหัวร้อนนะครับ

น้องพนักงานผู้ชายร้านสะดวกซื้อซะ
เพราะว่าน้องเขาก็ทำตามหน้าที่
ก็จะมาซื้อของพี่จะเข้ามาแล้วพี่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
เขาก็เตือนแต่หมอนี่โกรธฮะ

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่พาพวกมาแล้ว
อันนี้นอกภาพนอกร้านแต่จริงเรื่องมันเกิดในร้าน
ใช่มีเรื่องกันตั้งแต่ในร้านเลยนะครับ
นี่คือปั๊มน้ำมันที่จังหวัดราชบุรีครับ
จับภาพขณะผู้ชายสี่ห้าคนนะฮะ

แล้วมารุมกระทืบพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เพราะไม่พอใจนี่ออกมาล่วงเลยล่วงโอ้โหเตะ
โอ้โหทำไมทำเขาขนาดนั้นนะ

คือเรื่องของเรื่องไปเตือนให้ใส่สวมหน้ากากอนามัยเข้าร้านไง
แล้วเห็นไหมมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะฮะยืนดูเหตุการณ์อยู่ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้ครับ
นายพัทธมนต์อายุสิบเก้าปีน้องเขาเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เล่าบอกว่าจริงนะพี่มันเกิดเรื่องตั้งแต่ในร้าน
อย่างที่คุณวรพรบอกไปนะถูกต้องเลย
กำลังเติมสินค้าอยู่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง
จะเดินเข้าไปซื้อน้ำแข็งแต่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
ก็เลยเข้าไปเตือนพี่เขาแต่ลูกค้าบอก
ไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยอะเออนะฮะ
แล้วพอพูดจาหาเรื่องถามว่า
มึงมีอะไรกับกูไหมคือหมายถึงถามพนักงานร้านสะดวกซื้อนะ
จากนั้นก็โยนน้ำแข็งทิ้งแล้วก็ถอดรองเท้า
เข้าไปผลักอกน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อ

พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกพี่ผมป้องกันตัว
ผมขอสวนไปหมัดหนึ่งสวนไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็วิ่งไปหลบหลังร้านเพราะไม่อยากมีเรื่องอีก

ใช่ต่อหนึ่งแต่ว่าไม่จบ
ครั้งแรกเออนี่ออกไปพาพวกมาสี่ห้าคนเนี่ยเห็นไหม
ไม่ยอมจริงครับเข้าตามไปทำร้ายในร้าน
แล้วก็ออกมาเกิดเรื่องที่หน้าร้าน

แล้วขอโทษนะยับเยินสภาพน้องเขายับเยินฮะ
เขาก็ไปตามพวกที่อยู่ข้างหน้าร้านนะครับ เข้ามา ผมก็เห็นเป็นคนโต ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไร ผมก็เลยยกมือไหว้ขอโทษที่แบบเหมือนไปทำ
น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็นการป้องกันตัว แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะผมนึกว่าเขาจะมาคุยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาทำรุมทำร้ายผมตั้งแต่ข้างในร้านนะครับแล้วทีนี้
เขาก็ ข้างในเสร็จเขาก็ลากออกมาต่อข้างนอกครับ ผมว่าอุกอาจแบบเหมือนเขาเป็น เจ้าถิ่นแถวนั้นด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่
แน่ใจเพราะผมเป็นคนนอกพื้นที่ครับผมไปทำงาน ก็ไม่อยากได้คำขอโทษจากพวกเขาครับอยากให้เขา
วันนี้โอ้โหดูปาก
นายพัทธมนต์ผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชบุรี
แล้วก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแล้ว
อย่างที่น้องเขาบอกไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คาดว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นแหละซึ่งผู้บาดเจ็บเป็นคนต่างถิ่น
แล้วไปทำงานที่จังหวัดราชบุรีไม่รู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

โอ้โหแต่เป็นใครก็ต้องทำแบบน้องเขานะ
ก็มันเป็นหน้าที่ใช่ไหมคะเข้าไปในร้านก็ต้องพูด
ไม่แล้วคนที่จะไปต้องมีจิตสำนึกด้วยไง
เออโควิดก็มี แต่เจอบ่อยนะคะ
ที่เหตุการณ์นี้ที่เราอ่านข่าวเจอบ่อยจริง
งานร้านสะดวกซื้อเตือนให้สวมหน้ากากแล้วคนซื้อหัวร้อนเนี่ยเจอบ่อยค่ะ